คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องของคนที่มีจิตใจไม่ปกติแบบนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อย
ยะโสธรก็มี คราวนี้นั้นผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นครูกวดวิชา
เขาเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายคนนี้ชอบแวะเวียนมาที่สถาบันกวดวิชาแห่งนี้ประจำ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีการมาโชว์สำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง

นี่คุณผู้ชมเขานั่งคร่อมมอเตอร์ไซคันนี้อยู่

เขาก็ต้องโชว์ไม่ใช่เหรอ

คือมันเป็นคลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่หนุ่มโรคจิตกำลังสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง
บนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าโรงเรียนกวดวิชาแห่งหนึ่ง

คือข้างหลังเขาที่เราเห็นรถมันก็ขับผ่านไปผ่านมา

แล้วก็มีท่าทางแปลกเนี่ยนะคะแล้วมันก็กล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างนี้ค่ะ
ทีนี้คุณครูสาวคนนี้คือนางสาวสุนทราพรกันทิยาเป็นครูสถาบันกวดวิชา
เธอได้ถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็เล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสี่สิบปีค่ะ
กางเกงขาสามส่วนเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงิน
แล้วก็ไปนั่งคร่อมรถแล้วรถคันนี้เป็นรถใครคะ

มาถึงผู้หญิงคนนี้นะ ของคุณครูเนี่ยค่ะ
แล้วเขาก็สำเร็จความไข้ไปประมาณสักสิบนาที
แล้วก็หายไปไปฟังเสียงคุณครูเล่าเหตุการณ์หน่อยนะคะ
รอบนึงแล้วก็กลับมาจอดเขาก็ยังไม่ไปไหนแล้วก็มีน้องอีกคนนึงเขาขับ
เข้ามาก็เลยเข้ามาข้างในแล้วก็ล็อกประตูไว้แล้วเขาก็ไป

นาทีครับ สิบนาทีค่ะ ปกติจะเห็น

ช่วงเย็น ใช่เขา

เฉพาะช่วงเวลาที่มีผู้หญิงเยอะเขาจะมา
แต่ถ้ามีผู้ชายเขาจะไม่ค่อยหยุดเขาจะ

เขาช่วยตัวเอง บอกรถเราเลย ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ตรงรถเลยค่ะ แล้วแล้วเราเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นความรู้สึก เรากระทบทางจิตใจไหม ใช่ค่ะกลัวมากเลยค่ะ

หวาดภาวะกันไปไงแล้วโรงเรียนกวดวิชา
มีเด็กมีเด็กผู้หญิงมาเรียนมาทำอะไรที่นี่เยอะแยะนะ
แล้วเขาก็บอกว่ามักจะมาที่นี่ประจำ
ช่วงไหนปีเด็กผู้หญิงก็มาช่วงไหนเป็นผู้ชายก็จะไม่ค่อยมานะ
แล้วก็มาบ่อยกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้แหละ
คุณครูบอกไม่ไหวแล้วนะไปแจ้งตำรวจแล้วกันเลย
ไปแจ้งความเอาผิดกับหนุ่มโรคจิตคนนี้
หวังว่าจะให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มตัว

เพราะว่าไม่อยากจะให้เขามาแวะเวียนแบบนี้

ก็จะเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงกว่านี้นะคะ